เราตามเรื่องนี้ให้นะครับเพราะว่าพ่อกับแม่ของเด็กผู้ชายวัยสิบห้าปีคนนึง
เขาขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนนะฮะแล้วก็มีการโพสต์เอาไว้ผ่านทางสังคมออนไลน์ด้วย
เรื่องราวของเด็กหนุ่มวัยสิบห้าปีที่ชื่อว่าฟลุ๊กหรือว่าน้องฟลุ๊ก
นี่เป็นภาพรถจักรยานยนต์ที่เขาขี่ไปในคืนวันเกิดเหตุ
แล้วครอบครัวบอกว่ามีจักรยานยนต์สายตรวจอีกคันนึงเนี่ยขี่ตามไป ลักษณะไล่ตามกันไป
แล้วก็ไปเกี่ยวกันจนเกิดอุบัติเหตุล้มคว่ำตรงนี้
จังหวะนี้รถล้มเนี่ยโอ้โห แถวถนนวิภาวดีย่านดินแดง ค่ะ
คือเหตุการณ์นี้เนี่ยจักรยานยนต์ของน้องฟลุ๊กเนี่ยเข้ามากับเพื่อนสามคน

ส่วนสายตรวจเนี่ยเขาตามมาเหมือนกับเรียกเรียกให้หยุด
เพราะไม่ใส่หมวกกันน็อกแต่เด็กไม่หยุด

ขี่รถไปต่อเขาก็ไล่ตามไปแล้วก็ไปเกี่ยวตรงนั้น

โชคร้ายก็คือเด็กมากันสามคนใช่ไหม

คนหนึ่งไม่เป็นอะไรอีกคนนึงบาดเจ็บ

อยู่โรงพยาบาลแต่น้องฟลุ๊กบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิต

พ่อกับแม่ของน้องฟลุ๊กเนี่ยบอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
ตำรวจเนี่ยไปเลยนะ
ตำรวจสายตรวจที่ไล่ตามมาเนี่ยไปเลยนะฮะ
ขณะเดียวกัน ลูกชายเนี่ยหายไป
จนนู่นอะเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองนะ
ตีสองถ้าตามเวลาในกล้องวงจรปิดยี่สิบสี่พฤษภาคม
มารู้ข่าวอีกทีก็คือนู่นละสิบเอ็ดโมงเช้า ของอีกวันหนึ่งเลยเหรอคะ?
มารู้ข่าวว่าเอ้าที่ลูกยังไม่กลับบ้านเนี่ย
คือเสียชีวิตแล้วจากอุบัติเหตุ
บนถนนรถจักรยานยนต์แล้วเพื่อนเนี่ยบาดเจ็บ ที่สำคัญก็คือ
ศพของลูกที่ไปอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถีเนี่ย
เจ้าหน้าที่แจ้งว่าเป็นศพรายญาติ อ้าว แล้วลักษณะคือทำไมไม่ชันสูตร
ไม่สอบสวนไม่หาสาเหตุให้มันกระจ่างชัดว่า
การติดตามจับกลุ่มตัวยุทธวิธีต่างเนี่ยไปไล่บี้ไล่อะไรเขา
จนมันรถเกี่ยวกันหรือว่ามันเกิดอุบัติเหตุล้มคว่ำหรือมันอะไรยังไง
เอาให้สิ้นสงสัยอันนี้ประมาณนี้ในมุมของคุณพ่อกับคุณแม่นะฮะ
เดี๋ยวโพสต์ดูโพสต์หน่อยนะครับในสังคมออนไลน์ที่เขาโพสต์เอาไว้
อย่างเพจเฟซบุ๊ก เนี่ยฮะที่เขาลงเอาไว้เนี่ย
เขาก็บอกขอความเป็นธรรมให้กับน้องฟลุ๊กหน่อยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น
แบบนี้อย่างที่เล่าให้ฟังอะ น้องก็เป็นนักฟุตบอลด้วย ค่ะ อืม
ฟุตซอลนะฮะ วันนี้ทางตำรวจนครบานออกมาแถลงแล้วนะครับ

แต่ว่าเราไล่ดูเหตุการณ์นี้ก่อนกันแล้วกันอย่างภาพวงจรปิดที่ท่านเห็นไปสองมุมเมื่อสักครู่นี้ละ
นะฮะ สามคนที่ไปด้วยกันในคืนวันนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
มีเด็กชายโฮจุนอายุสิบห้าปีนี่เป็นคนขี่รถค่ะ
เด็กชายปกป้องอายุสิบห้าปีเท่ากันนั่งอยู่ตรงกลาง
ก็บาดเจ็บเหมือนกันนะฮะบาดเจ็บเล็กน้อยเด็กชายฟลุ๊กอายุสิบห้าปี
ก็คือน้องฟลุ๊กนี่คือเสียชีวิตนะฮะสายตรวจหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
ตำรวจสายตรวจที่ไล่รถของเด็กไปเนี่ยหายไปแต่ว่าทางบชนเขาชี้แจงแล้ว
บาดเจ็บเหมือนกันไปโรงพยาบาลเหมือนกัน ก็จะมีแค่รถจักรยาน
ในที่เกิดเหตุเท่านั้นที่ล้มคว่ำกันอยู่ ใช่ค่ะซึ่งจริงจริงเหตุการณ์เนี้ย
ผ่านมาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วอะนะคะเมื่อเช้าค่ะก็เลยมีการ
ทำพิธีชาปนกิจศพจริงจริงทำชาปนกิจศพน้องฟลุ๊กเนี่ยจัดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
ครอบครัวเดินทางไปเก็บกระดูกเก็บอัฐินะคะ
ก็จะเอากระดูกน้องฟลุ๊กไปลอยอังคารที่แม่น้ำบางปะกง
ใกล้กับวัดพุทธโสธรนะคะ

เรื่องสาเหตุการเสียชีวิตของลูกแม่
แต่ว่ายังไงล่ะก็ต้องทำเรื่องของพิธี

ที่แม่เอากระดูกของลูกไปลอยอังคาร

เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้แม่อยากมีลูกมาก
แม่มาบนกับหลวงพ่อโสธร

แม่ก็เลยอยากจะมาส่งลูกคืนหลวงพ่อโสธร
ทีนี้มาดูประเด็นต่างที่หลายคนตั้งคำถาม

อันดับแรกก็มีคนถามนะคะว่า
อ้าวแล้วทำไมเด็กถึงออกไปขี่มอเตอร์ไซค์ดึก

ฟุตซอลอะไรกันดึกขนาดนั้นเลยเหรอ
แม่บอกว่าคือน้องเป็นนักฟุตซอลของโรงเรียน

น้องซ้อมฟุตซอลทุกวันเกือบทุกวันเลย

น้องก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งเพื่อน
เส้นทางที่ใช้ก็คือถนนหน้าสอนอดินแดง
ตัดออกวิภาวดีรังสิตแล้วน้องก็จะกลับไปที่บ้าน
เป็นแบบนี้โดยปกติ
ทีนี้ไปถามแม่เองก็ได้ถามกับเพื่อนน้องที่นั่งรถมาด้วยกันนะว่า

เขาเล่าบอกว่าก็วันนั้นก็ขี่รถกลับบ้านจากซ้อมฟุตซอลตามปกตินี่แหละ
อยู่มีรถสายตรวจสอนอดินแดงขี่ตามหลังมาประกบเรียกให้หยุด
แต่น้องโฮจุนที่เป็นคนขี่ไม่ได้หยุดรถ
แต่ว่าเร่งเครื่องเหมือนคล้ายคล้ายกับเร่งเครื่องหนีสายตรวจอะอ่า
แม่บอกว่าแม่คิดว่าโฮจุนอาจจะตกใจ
เพราะว่าเห็นตำรวจมามาใกล้ด้วยเรียกให้หยุดด้วย
แล้วคือทั้งสามคนไม่มีใครสวมหมวกกันน็อก
เรื่องนี้แม่ยอมรับนะคะว่าลูกแม่กับเพื่อนก็ผิดที่ไม่สวมหมวกกันน็อก
ก็ทำไม่ถูกแล้วก็พอเจ้าหน้าที่เรียกให้หยุด
ลูกแม่ไม่หยุดอันนี้ก็ผิดแม่ยอมรับ
แต่แม่ไม่เข้าใจว่าตำรวจสายตรวจไม่มีวิธีละมุนละม่อมมากกว่านี้แล้วเหรอ ครับ
ถ้ามันมีวิธีที่มันละมุนละม่อมกว่านี้เนี่ย
เหตุแบบนี้มันจะไม่เกิดหรือเปล่ามันจะไม่มีคนเจ็บไม่มีคนตายไหม
และอีกสองเรื่องที่ครอบครัวสงสัยหนักเลยนะคะ
เรื่องแรกก็คือพอเกิดเหตุแล้วอะ
ทำไมไม่มีตำรวจหรือกู้ภัยติดต่อมาที่พ่อและแม่หรือผู้ปกครองเลย

กระทั่งไปเจอศพอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถีสิบเอ็ดโมงของอีกวันหนึ่ง
แล้วที่ร่างน้องเขียนว่าศพไร้ญาติอีกต่างหาก
คืออยากรู้ว่าถ้าติดต่อผู้ปกครองไม่ได้จริง
ทำไมไม่ถามเพื่อนน้องฟลุ๊กที่เขายังมีสติอยู่แล้วก็เขามาด้วยกัน
จะหาเบอร์ติดต่อไม่ได้เลยจริงเหรอ

หลังเกิดเหตุแม่ไม่เห็นมีตำรวจคนไหนมาพูดคุยหรือเจรจา
หรือเล่าอะไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย
ตลอดช่วงพิธีศพเนี่ยมีแค่พันธุ์ตำรวจเอกรัฐชัยศรีวิชัย
ผู้กำกับสอนอดินแดงมาร่วมพิธีสวดคืนเดียว

จากนั้นแม่ไม่เห็นเงาตำรวจคนไหนมาคุยกับแม่อีกเลย
แม่เลยบอกว่าแม่ไม่ไหวใจแม่กางขา ครับ
เลยอยากจะออกมาร้องเรียนต่อสื่อมวลชนขอความเป็นธรรม
เพราะแม่กลัวว่าลูกแม่จะต้องตายฟรี
ภูมิกับสอนอเขาไปวางพวงหลีดแล้วก็แสดงความเสียใจหลังจากที่น้องเสียชีวิตแล้วไม่มีไม่มีเจ้าหน้าที่มาแจ้งเลยว่าน้องเสียชีวิตน้องสองคนก็ที่ได้รับบาดเจ็บน้องก็มีสติ ทำไมไม่ตามเรื่องจากตรงนั้นคะ ตามว่าน้องเป็นใครจากเด็กสองคนมีหลายวิธีมากค่ะ ที่จะตามรถคันนี้ว่าใครเป็นคนขับ
คือมีหลายวิธีค่ะ ใช่ค่ะไม่จำเป็นต้องทำให้เกิดประสบอุบัติเหตุขนาดนี้
ส่วนนายปราโมทลุงของน้องฟลุ๊กก็บอกนะคะว่า
รู้เลยว่าคดีนี้มันจะต้องไม่มีความชัดเจนแน่
ก็เลยทำให้ครอบครัวตัดสินใจเดินเรื่องเดินหน้าหาหลักฐานเอง
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดสองมุมเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ดูกันนะคะ
อันนั้นคือครอบครัวไปหามาเองเพราะอยากจะรู้ว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยค่ะ
เป็นกล้องวงจรปิดอันนี้ครับกับอีกมุมหนึ่งที่รถเนี่ยผ่านโค้งไปแล้ว
แล้วก็เป็นจังหวะที่รถล้มครูดไปกับถนนนะคะ
ตอนนี้ครอบครัวกำลังประสานจะขอกล้องวงจรปิดกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
เพื่อจะขอดูกล้องอีกมุมนึงซึ่งถ้าได้มาเนี่ยครอบครัวก็บอกว่าจะส่งให้ตำรวจทันที
แล้วก็อยากจะรอดูว่าตำรวจจะทำคดีนี้แบบตรงไปตรงมาไหม
ลุงเนี่ยเอาความคิดเห็นของลุงลุงบอกว่า เขาเชื่อว่าตำรวจจงใจเบียดรถหลานชายจนล้ม
เพราะถ้าแค่ขี่ไปขนับข้างแล้วเรียกให้หยุดรถมันไม่น่าจะเกี่ยวกับล้มขนาดนี้ค่ะ
แบบนี้เนี่ย ผมว่ามันเกินกว่าเหตุนะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยน่าจะมีเขาเรียกว่าวิธีการที่ดีกว่านี้
ตอนนี้ก็ พี่ก็ได้กล้องมาแล้วหลายตัว
แต่ก็คือยังเก็บยังเก็บได้ไม่หมดอะนะ

ก็พยายามพยายามมาหาได้เยอะที่สุด
เพื่อที่จะดำเนินการเก็บคดีต่อไป
ทีมข่าวได้เจอน้องโฮจุนที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์
ว่าน้องยังพูดคุยได้น้องเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ วันนั้นเลิกซ้อมฟุตซอลเสร็จก็ขี่รถกลับบ้านกันตาม ว่ายังไงฮะ
ฟลุกซ้อนท้ายจังหวะขี่ถึงหน้าสอนอดินแดง
อยู่มีรถสายตรวจสอนอดินแดงขี่ตามมาอย่างรวดเร็ว
โฮชุนบอกผมตกใจแล้วผมก็กลัวอยู่ตำรวจขี่รถไล่ผมกลัว
แต่ก็รวบรวมความกล้าข่มใจขี่รถไปต่อพอถึงทางออกตรงถนนวิภาวดี
ได้ยินเสียงตำรวจตะโกนมาจากข้างหลังบอกให้จอดรถจอดรถ
อันนี้โฮจุนบอกนะคะว่าทั้งปกป้องและฟลุ๊กเนี่ย
บอกโฮจุนว่าไม่ต้องจอดขี่ต่อไปเลย อันนี้โฮจุนบอก อ๋อเหรอ
อันนี้เป็นภาพของน้องฟลุ๊กตอนที่เตะบอลอยู่นะฮะ แต่หัวจูนบอกเพื่อนบอกให้ขี่ไปเลย ใช่ค่ะ
จุนบอกทั้งปกป้องทั้งฟลุ๊กบอกให้ขี่ต่อไปไม่ต้องจอดโฟจุนก็เลยขี่ต่อไป
แต่ปรากฏว่าด้วยความที่เครื่องยนต์ของรถสายตรวจแรงกว่ารถสายตรวจเนี่ยไล่มาทัน
แล้วก็เลยมาประกบข้างแล้วตำรวจก็พูดอีกบอกบอกให้หยุดรถ
จุนบอกผมยังไม่ทันชะลอหรือว่าจะแบบยังไม่ทันจะได้จอดเลย
สายตรวจเบนรถเข้ามาทำให้หน้ารถเนี่ยมันเกี่ยวกันแล้วหน้ารถของโฮจุนก็เลยสายแล้วสุดท้ายรถก็เลยล้มถลายไปไกลกว่าร้อยเมตร
ตอนนั้นโฮจุนบอกว่าตัวเขากับปกป้องอะยังมีสติอยู่ก็เลยประคองกันพากันไปขึ้นริมฟุตปาด
แต่มองไปเนี่ยเห็นว่าฟลุ๊กนอนแน่นิ่งอยู่กับมอเตอร์ไซค์แล้ว
เขาบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยตำรวจเนี่ยที่ขี่รถตามมาก็เดินมาพูดกับโฮจุนกับปกป้องบอกทำไมไม่หยุดรถทำไมต้องหนีด้วย
แล้วตำรวจสายตรวจนายเนี้ยก็ยื่นโทรศัพท์ของฟลุกมาให้โฮจุน แล้วก็เดินจากไปจากที่เกิดเหตุ อันนี้เป็นคำบอกเล่าของโฮจุนนะคะ

เขาก็เดินหายไปเลยครับ
ถ้าฟังจากน้องคนขี่รถเนี่ยบอกว่า

แต่น้องเขาบอกเขายังไม่ขอพูดตอนนี้ดีกว่า
อาจจะ รอเรื่องของขดงคดีอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ

เพราะว่าทีมข่าวของเราไปที่สอนอดินแดง
เพื่อจะไปตรวจสอบข้อมูลกับทางสอนอดินแดงว่า
ตกลงตำรวจสายตรวจที่ไล่ตามรถจักรยานยนต์ของน้องฟลุ๊กกับเพื่อนในวันนั้นเนี่ย

ก็ได้รับคำตอบจากทางสอนอนะครับบอกว่าตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในวันนั้นก็บาดเจ็บเหมือนกัน
ตอนนี้ยังพักรักษาอาการบาดเจ็บอยู่
ส่วนจักรยานยนต์ของสายตรวจแล้วก็รถของน้องฟลุ๊กกับเพื่อน
ตอนนี้เก็บเป็นหลักฐานของกลางอยู่ที่สอนอวิภาวดี
เนื่องจากที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นถนนวิภาวดีนะครับเป็นถนนที่รับผิดชอบโดยความรับผิดชอบของสอนอวิภาวดี
แต่ไอ้คดีอาญาที่ว่ามีการเบียดแล้วก็มีผู้ที่บาดเจ็บเสียชีวิตอะไรพวกนี้เนี่ย
ถ้าเป็นทางสำนวนทางคดีตรงนี้เนี่ยก็อยู่กับสอนอดินแดง ค่ะ
ทีนี้ก็ต้องรอฟังกันต่อนะครับว่าถ้าจะไปไล่สำนวนตรงนี้หรือว่าขดงคดีตรงนี้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อ
หรือว่าพ่อแม่ของน้องฟลุ๊กที่เสียชีวิตเขาจะไปแจ้งคงแจ้งความหรือว่าจะเดินเรื่องอะไรยังไง
แต่วันนี้ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลโดยพลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ออกเอกสารชี้แจงเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ มาสองหน้าด้วยกันนะครับ
โดยระบุว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจสองนายเกี่ยวกับคดีนี้นะครับ
ในคืนวันเกิดเหตุได้ออกตรวจไปถึงบริเวณถนนมิตรมัยตรี แล้วพบผู้ชายสามคนขี่จักรยานยนต์ซ้อนสามกันมาไม่สวมหมวกนิรภัย
ทั้งสามคนไม่สวมเลยและเป็นช่วงเวลากลางดึก ขี่ไปตามถนนมิตรไมตรีมุ่งหน้าถนนวิภาวดีรังสิต
ตำรวจจึงได้เข้าไปเรียกให้หยุดและส่งสัญญาณด้วยไฟฉายให้หยุดรถแต่ผู้ขับขี่ไม่ปฏิบัติตามและเร่งเครื่องยนต์ขี่รถออกไปถึงปากทางแล้วเลี้ยวซ้ายไปตามถนนวิภาวดีรังสิต
ถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย คู่กรณีเนี่ยที่ไม่ยอมหยุดเนี่ย
เบี่ยงรถออกขวาจนเบียดรถสายตรวจ
คือเด็กเบี่ยงรถจนไปเบียดสายตรวจเลยเกี่ยวกับล้ม
แล้วเกี่ยวล้มลงบนถนนทั้งสองคัน
ทั้งฝั่งตำรวจและกลุ่มผู้ขี่จักรยานยนต์ก็ได้รับบาดเจ็บ
ได้มีการช่วยกันประถมพยาบาลและเรียกรถพยาบาลมารับ
และจากการตรวจค้นรถของกลุ่มที่ไม่สวมหมวกกันน็อกที่เกิดเหตุเนี่ย
ได้พบสิ่งของผิดกฎหมายอยู่ในรถด้วย
ซึ่งเราตรวจสอบแล้วนะฮะตำรวจบอกว่าคือกัญชา บรรจุในถุงน้ำหนักยี่สิบเจ็ดกรัม
อยู่ใต้เบาะที่นั่งของรถจักรยานยนต์ของกลุ่มสามคนนี้
ตำรวจนครบานที่ออกแถลงข่าวเป็นแถลงเอกสารชี้แจงวันนี้นะครับ
บอกว่าขอยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไม่ได้ถีบรถของคู่กรณีแต่อย่างใด
โดยมีพยานหลักฐานเป็นคลิปขณะเกิดเหตุอย่างชัดเจน
และได้รับแจ้งจากภูมิกับการสอนอดินแดง
ว่าจะเชิญญาติของผู้เสียชีวิตมาชี้แจงข้อเท็จจริงให้ทราบต่อไป
พร้อมกับขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาณโอกาสนี้ด้วย
เพราะฉะนั้นถ้าฟังจากตรงที่เราได้คุยกับน้องที่เป็นคนขี่รถ
หนึ่งก็คือน้องเขาบอกว่าเขากลัว
เขาไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกเพื่อนบอกให้ไปเขาก็ไป
แต่ตำรวจเนี่ยไล่มาจนรถเนี่ยเบียดเขาเบียดเขาเขาก็ล้มลงค่ะ
แต่ตำรวจชี้แจงยืนยันว่าตำรวจเนี่ยไม่ได้ถีบอะไรด้วยไม่ได้เบียดด้วย
แต่จังหวะที่เขาไม่ยอมจอดเนี่ยเขาเบี่ยงมา แล้วมาเบียดตำรวจด้วยซ้ำ
ก็เลยกลายเป็นว่าเสียหลักล้ม ที่สำคัญค้นพบกัญชายี่สิบเจ็ดกรัม ในเบาะใต้ที่นั่งอะอ่า อืม
นะที่เก็บของซึ่งตรงนี้เราพยายามถามน้องแล้วแต่น้องบอกว่ายังไม่ขอพูดเรื่องนี้ก็แล้วกัน
ที่เหลือก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีก็แล้วกันนะฮะ
ก็รอตอบอีกหนึ่งประเด็นแล้วกันเรื่องที่ว่าทำไมถึงไม่มีการโทรแจ้งครอบครัวหรือว่าแจ้งญาติ
ในกรณีที่เกิดเหตุนี้ขึ้นนะคะ